สำหรับข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ

กรณีที่แม่แพทย์นับประพาติดโควิดค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะแม่แพทย์ได้โพสต์ผลตรวจร่างกายนะคะ
บอกว่าเธอนี้นะคะพบเชื้อโควิดเมื่อเย็นหวานนี้นั่นเองค่ะ
ก็ฝากขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ
คือเจ้าตัวเนี่ยได้ชี้แจงไทม์ไลน์เอาไว้

ส่วนใหญ่กิจวัตรประจำวันแน่นอน
ไปถ่ายรายการตามสถานีโทรทัศน์ต่างนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ผลก็คือไม่พบเชื้อสบายใจ
หลังจากนั้นช่วงเย็นค่ะไปตรวจอีกรอบ
แพทย์ก็เลยบอกสายตรงมากับพี่แจ๊กกะรีนเมื่อวานนี้นะว่าคุณหมอเนี่ย
แจ้งว่าเชื้อที่พบเป็นเชื้ออ่อน
เดี๋ยววันนี้จะมีการตรวจซ้ำอีกรอบนึง
ตอนนี้คือสภาพร่างกายถามว่าเป็นไงบ้าง
ร่างกายปกติไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ
ส่วนน้องเรสซิ่งเนี่ยก็ตรวจแล้วไม่พบเชื้อนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งหลังจากการโพสต์แจ้งข่าวว่าตัวเองติดเชื้อ
ก็มีเพื่อนพี่น้องศิลปินดาราค่ะมาให้กำลังใจแม่แพทย์กันเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่โอ๊ตปราโมทบอกว่าอย่าคิดมากนะแม่เดี๋ยวก็หาย
ตั๊กสิริพรค่ะบอกว่าแพทย์สู้นะลูกเดี๋ยวก็หาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูกนะจ๊ะคนดีของแม่
พี่บอยปกรณ์คอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าขอให้หายไว
แล้วก็อีกเยอะเลยค่ะทั้งวงการนะคะ
พี่แพทย์เองเนี่ยก็มีการทำคลิปวินาทีหลังจากที่รู้ตัวนะ
ว่าติดเชื้อโควิดเนี่ยคือเป็นออนไว้ในช่องยูทูปของแม่แพทย์นี่นะคะ
ก็ไปตรวจที่เตรียมจะเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนอีกแห่งหนึ่งนะคะ
คือในคลิปตรวจมาแล้วครั้งหนึ่งปรากฏว่ามันก็ติดเชื้อขึ้นมา
แล้วมันมีวินาทีที่บีบหัวใจคุณผู้ชมคุณแพทย์เนี่ยนะคะ
ร้องไห้เป็นห่วงคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่นะคะ
แล้วก็ฝากคนช่วยดูแลแม่หน่อยนะฮะ
รวมไปถึงภาพน่าจะเห็นมือเล็กน้องเรสซิ่ง
เข้ามารูปไหล่แม่ปลอบใจปอบประโลมนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิป กันหน่อยค่ะ อยากให้โซ่เอาของมาไว้ที่ที่หน้าห้องแพทนะ แพทฝาก ดูแม่หน่อย นะ แต่อาจจะลำบากหน่อยนะโทษที ไว้ หน้าห้องให้ จ้า ไม่เป็นไรเลย แพทก็อยากไปดูแม่แต่ว่าแพทกลัวแม่ติด

ก็ปลอบคุณแม่นะคุณผู้ชม

ทำไมไปสวอปวันที่สิบเก้าตอนกลางวันไม่พบเชื้อ

ผลจากห้องแล็บบอกว่าติดเชื้อคุณผู้ชม
แบบนี้นะคะจะคล้ายกับกรณีของพี่สมรัก

เพราะว่าที่จริงแล้วก็คือไม่ได้ติดตั้งแต่แรกนั้นนะคะ
ซึ่งในคลิปค่ะก็มีเสียงช่วงที่เจ้าที่จากโรงพยาบาล

พบเชื้อจริงนั่นแหละค่ะแต่ว่าน้อยมาก

ตั้งข้อสังเกตว่าที่สวอปไปตอนแรกแล้วไม่พบเชื้อ
อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนแห่จมูกเข้าไปคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่อาจจะเก็บสารคัดหลังมาน้อยนะคะ
มันก็เลยแห้งเกินไปเลยตรวจไม่เจอ
ยืนยันว่าคุณแพทย์เจอเชื้อจริงนั่นแหละค่ะแต่น้อยมาก
ซึ่งในช่วงท้ายคลิปนะคะก็จะเห็นภาพที่คุณแพทย์เนี่ยค่ะ
ขับรถไปรักษาตัวเพียงลำพังนี่ค่ะโบกมือบ๊ายบายลูกเนาะ
ฝากไว้กับตาคุณผู้ชมเอ็นดูเอ็นดูค่ะ
แต่มันไม่จบเท่านี้ค่ะดันมีประเด็นดราม่าอยู่เหมือนกันนะคะ

คือมีชาวเน็ตเนี่ยค่ะเขาไปเห็นรูปนี้เข้านะคะ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเอ้าแม่แพทย์ก็ไปเช็ค

แต่กลับไม่ปรากฏในไทม์ไลน์ที่ชี้แจงมาทั้งหมดค่ะ

คุณแพทย์วันเกิดจัดมีการรวมตัวหลายคน
เป็นปาร์ตี้วันเกิดแล้วคือถ่ายภาพมาเนี่ย
จากคุณแพทย์แล้วก็มีคนอื่นลงในพัทยา
คนก็เลยบอกว่าเอ้าจะติดจากงานวันเกิดหรือเปล่าค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเรา

คุณแพทย์เคลียร์ประเด็นนี้กับเรานะคะว่า
ไม่ได้ปกปิดไทม์ไลน์อะไรทั้งสิ้นค่ะ
รูปที่ลงคือการทำคอนเทนต์รีวิวให้โรงแรมค่ะ
คือไปมาตั้งแต่วันที่เก้านู่นนะคุณผู้ชมนะคะ

ไทม์ไลน์ที่ให้ไปนั้นถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ คือถ้า

เหตุการณ์ล็อกดาวน์อะไรกันเกิดขึ้นแพทก็เลยเหมือนลงรูป
เหมือนแบบลงรูปผมรูปเพื่อเป็นการว่าไม่ได้ลืมเขานะ
แต่ว่ามันมันแบบ say thank you เขาอะว่าขอบคุณแค่
แหละ ตอนนี้อาการไม่มีอะไรเลยค่ะ สบายมากๆ ตอนนี้ก็กักตัวเป็นแบบว่าเป็นเป็นกักตัวไปกักตัวเองไปก่อนอยู่แบบว่าเป็นเหมือนฮอสพิทอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอนัดให้มาที่โรงพยาบาล
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมผลตรวจรอบ
ไม่ติดเชื้อจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะแพทย์บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจรอบสี่ค่ะ
นะคะก็ต้องรอผลกันอีกทีค่ะ
แต่ส่วนตัวเนี่ยสงสารแพทย์นะคุยกันนานตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คือแพทย์ติดลูกมากเลสซิ่งคือหลอกลูกว่าแบบแม่มาทำงาน
แล้วก็เมื่อคืนคือด้วยความที่แบบพอจะนอนแล้วเลสซิ่งแบบไม่เจอแม่ไง
ก็งอแงละเออนะคะก็ถามถึงตลอดเนี่ยค่ะ
บอกว่าคือตอนนี้อาการไม่มีอะไรเลยจริงคุณผู้ชม
แต่ว่าคิดถึงลูกคิดถึงมากจริงนะคะ
ก็บอกลูกนี่แหละว่าเออเดี๋ยวแม่ไปทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวแม่กลับมานะคะ
เข้าใจแหละว่าแพทย์มีความกังวลเพราะว่าตัวเองเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังอีกหลายต่อหลายคน
หวังว่าตรวจรอบล่าสุดรอบที่สี่
ขอให้เป็นข่าวดีให้ไม่มีเชื้อโควิดนะคะ